หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปที่ตำรวจจราจรได้ทำการยึดใบขับขี่
แล้วก็ใส่กุญแจมือคนขับรถตู้โดยสาร

แต่ฝั่งคนขับรถตู้ก็บอกว่ายึดใบขับขี่ไม่ได้
ไม่สามารถที่จะขับรถต่อไปได้

ว่าเอาไปทำไมไปขับขี่ผมผมถามหน่อยผมจะถ่ายวีดีโอไว้เนี่ยผมถามเอาไปทำไม
ตำรวจมีอำนาจเรียกเก็บมาตราหนึ่งสี่ศูนย์และเรียกเก็บ มาตราหนึ่งสี่ศูนย์ผมเข้าใจ แต่ว่าไม่จำเป็น
ต้องชำระวันนี้ เลขฆ่าคนตาย ขัดขวางตรงไหน ขัดขวางตรงไหนครับ ขัดขวางตรงท่านจะจับผมเรื่องอะไรผม ก็ไม่ได้ฆ่าไงมันขัดขวางเจ้าพนักงาน
นี่คือคลิปเหตุการณ์โต้เถียงกันระหว่างคนขับรถตู้กับตำรวจจราจรสน.ดินแดง
เกิดขึ้นหลังคนขับรถตู้ทำผิดกฎจราจร
ขับรถในเลนขวาจึงถูกจับบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง
จากนั้นตำรวจได้เขียนใบสั่งและเรียกเก็บใบขับขี่
ทำให้คนขับรถตู้ไม่พอใจเกิดการโต้เถียงกันทั้งสองฝ่าย
โดยมีเพื่อนตำรวจคอยห้ามปรามไว้
ขณะเดียวกันคนขับรถตู้พยายามสอบถามว่าทำไมต้องยึดใบขับขี่
ตำรวจก็ได้อธิบายและชี้แจงไป
ต่อมาการโต้เถียงเริ่มรุนแรงขึ้น
ตำรวจจึงจับชายคนดังกล่าวใส่กุญแจมือ
โดยเหตุการณ์ถูกบันทึกโดยคลิปวีดีโอของคนขับรถตู้

โดยเฉพาะการใส่กุญแจมือ
เพื่อคลายข้อสงสัยว่าชนวนเหตุนี้เกิดจากอะไร
ทางฝากตำรวจโดยสิบตำรวจตรีเอกพลศรีนาฏนาวา
ผู้บังคับหมู่งานจรจรสนดินแดง
ซึ่งเป็นตำรวจที่ปรากฏในคลิปชี้แจงว่า
เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา

คนขับรถตู้ทำผิดกฎจราจร

จึงออกใบสั่งเพื่อเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย
ระหว่างนั้นคนขับรถตู้พยายามขัดขวาง
ไม่ให้ตำรวจนำใบสั่งไปส่งที่สถานีตำรวจ
พร้อมพยายามกระชากใบขับขี่คืน

พร้อมยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
ซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทุกประการ
โดยคนขับรถตู้ถูกดำเนินคดีทางอาญา
ในข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ปรับ สองพัน บาท จำคุก หนึ่ง เดือน
โดยโทษจำคุกศาลให้รอลงอาญาเป็นเวลาหนึ่งปี
และปรับตามพระราชบัญญัติจราจร ห้าร้อย บาท

โดยพลตำรวจตรีจีรพัฒน์ภูมิจิต
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ระบุไว้ว่าเจ้าพนักงานจราจร

สามารถที่จะเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ได้
โดยต้องออกใบสั่งหรือใบหลักฐานแทนใบขับขี่
มีอายุ เจ็ด วัน สามารถทำได้ตามมาตรา หนึ่งสี่ศูนย์ วรรค สาม
นอกจากการกระทำผิดแล้วหากพบการขัดขืนหรือขัดขวางการจับกลุ่ม
ตำรวจก็สามารถใช้กุญแจมือในการจับกุมได้
หากมีการต่อสู้ขัดขวางหรือใช้ความรุนแรงไม่ยอมให้จับกลุ่ม
ซึ่งขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้น
เรื่องนี้เป็นที่ชัดเจนว่าตำรวจได้ทำตามกฎหมายทุกประการ
ขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติว่าจะยอมรับและทำตามแค่ไหน
เพราะไม่มีใครต้องอยู่เหนือกฎหมาย ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน